คุณผู้ชมเป็นรถบรรทุกเนี่ยเฉียวชนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้ววินคันนั้นเนี่ยก็มีผู้โดยสารนั่งมาอยู่ด้วย
ปรากฏว่าล้อหลังของรถบรรทุกเนี่ยนะคะทับศีรษะของผู้โดยสารเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
นี่ค่ะภาพโอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านบนกล้องวงจรปิดแล้วก็มุมหน้ารถเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
รถบรรทุกนี้เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วล้อหลังคุณผู้ชมทับเข้าที่ศีรษะของผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มานะคะ
เป็นเหตุให้ผู้โดยสารเนี่ยเสียชีวิตนี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
บนถนนสายเสาธงกลางใกล้กับแยกวัดเสาธงกลางที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือตอนแรกมีแต่ภาพวงจรปิดออกมาคลิปเดียวนะคุณผู้ชม
เราขอดูคลิปวงจรปิดแบบไกลนิดนึง
ภาพนั้นน่ะถูกเผยแพร่ออกมานะครับว่าเห็นเหตุการณ์ที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเริ่มแบบว่านี่ออกขวา ค่ะ
ในขณะที่รถใหญ่กำลังมาพอดีนะครับแล้วทีนี้รถมอเตอร์ไซค์ล้ม
คนซ้อนถูกทับนะฮะคนซ้อนเป็นผู้หญิง
แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นคุณลุงรอดชีวิตมาได้

นี่คลิปคลิปแรกที่เปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้ ใช่
และท้ายที่สุดมันมีคลิปอีกคลิป
ภาพจากกล้องหน้ารถคันดำที่จอดอยู่ที่ถูกเฉียวชน
เนี่ยนะฮะ เออนะครับ นี่ฮะจังหวะนี้ฮะ เห็นการทับเต็มเลยนะฮะ
แล้วก็คนยังอยู่ในรถคันนี้อยู่เลยนะคุณ
คือคนเขารอจะเปิดประตูลงจากรถนะฮะ
แล้วก็เห็นแล้วล่ะว่ารถบรรทุกมันเบียดมา
รถมอเตอร์ไซค์ก็ออกขวามาแล้วก็เฉียวกันมาแบบนี้
จนกระทั่งเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาคุณ

คือนางสาวจันทิมาสายชนอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปดูเนี่ยคุณผู้ชม
สภาพนี้คือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
แล้วด้วยความเคารพนะศีรษะแตกละเอียดจากการถูกล้อทับ
แล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เธอนั่งมาเนี่ยนะคะ
จอดคือคว่ำอยู่ตรงใกล้กัน
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ประมาณสักห้าสิบเมตร
ก็เจอเป็นรถบรรทุกคู่กรณีจอดอยู่
ทีนี้ถามคุณลุงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
คุณลุงจันมักรมอายุเจ็ดสิบแปดปีเล่าให้ฟังนะ
ว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วพาผู้โดยสารซ้อนท้าย
จะไปส่งที่ร้านขายอาหารตามสั่งของคนตายนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่ขี่มามาถึงตรงจุดนี้
ก็ได้จอดเอาของที่ทางผู้โดยสารนะเขา

ทีนี้พอตอนกำลังขี่ออกมาจู่
รถบรรทุกคู่กรณีค่ะมาชนท้าย
ผู้โดยสารตกจากรถแล้วก็ถูกล้อทับศีรษะเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวคุณลุงเองก็กลิ้งหลบล้อได้ทัน
ทีนี้ค่ะทางฝั่งของคนขับรถบรรทุกบ้าง
คือนายสมชายโกเซนตออายุสี่สิบสองปี

ยังยืนรออยู่ตรงนั้นให้การกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
นี่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมขับมาถึงตรงนี้
มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
ผมเห็นแบบนั้นผมก็หักพวงมาลัยออกขวาจะแซง
จังหวะนั้นได้ยินเหมือนกับทับอะไรบางอย่างน่ะ

พอมองกระจกก็เห็นแล้วว่าเป็นมอเตอร์ไซค์

ตอนจอดลงมาดูเนี่ยก็เห็นว่ามีคนเสียชีวิต

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราฟังทั้งเสียงคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เสียงคนขับรถบรรทุกนะคะ มันรถจอดอยู่ตรงนี้รถเนี่ยแบบเนี้ยจอดอยู่เนี่ยผมก็มาปุ๊บผมก็ตีไปพอดีไอ้พอดีตามตูดมาก็ไต่ผมเลยไง ที่ผมก็วิ่งมาแต่นินจาผมก็ขี่มาก็ออกขวาหน่อยนึงเรียบเรียบรถกระบะไป เรียบเรียบไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ขี่ไปเรื่อยมันจะมันจะพ้นรถกระบะ
แล้ว เราไม่รู้ว่ามันมันได้ยินเสียง
มันมีล้อมันเด้งขึ้นตึกอย่างนี้
นี่ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะสพบังเสาทง

ไปสอบประคำเพิ่มเติมที่สพบังเสาทง

สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคู่กรณีทั้งสอง
ก็เหมือนกับเบี่ยงรถจะหลบกระบะที่จอดซื้อของอยู่ริมถนน

มันก็กลายเป็นประเด็นแล้วฮะเพราะคนเห็นคลิปเหตุการณ์นี้แล้ว
ก็ไปว่าทางคนขับรถกระบะคันสีดำเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงจอดริมถนนแบบนี้
มันจอดล้ำถนนมามันก็เกิดอุบัติเหตุสิฮะ
แต่ทีนี้นะฮะเขาก็เลยเข้าให้ข้อมูล

บอกว่าเขาไม่ได้จอดล้ำออกมา

เนี่ยค่ะก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะที่สพบังเสาทง
บอกกับทีมข่าวด้วยนะบอกว่าผมขับรถออกมาจากบ้าน
จะมาซื้อข้าวสารที่ร้านตรงนี้คือเป็นร้านประจำอยู่แล้ว
แล้วจอดรถตรงนั้นแค่ไม่กี่นาทีผมยังไม่ทันลงจากรถเลย

ก็ขับรถออกจากจุดที่เกิดเหตุแล้วก็กลับเข้าบ้านพักไป

เห็นมีการลงคลิปมีการประกาศตามหารถผมนี่แหละ
ทำไมกระบะดำคันนี้จอดข้างทางนี่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ

เขาก็เลยมาพบกับเจ้าหน้าที่แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าตัวผมไม่ได้หลบหนีกระบะคันนี้ค่ะ
แล้วก็ตัวเขานะเขาบอกเขาจอดชิดขอบทางมากแล้วนะฮะ
เขาบอกลองสังเกตดีในคลิปเนี่ยเขาจอดล้อข้างหนึ่งเนี่ย

ค่ะเออแล้วมีรถคันอื่นเขาก็จอดอยู่ด้านหลังเหมือนกัน
จอดในลักษณะนี้แต่ว่าคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขับออกขวากระทันหันในขณะที่รถบรรทุกกำลังมา
เออตัวคนจอดรถกระบะคันนี้เขาบอกโอ้โห

แต่เขาก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเขาไม่ได้จอดรถขวางทางแบบนั้น
อย่างที่โลกโซเชียลก็โอ้โหตำหนิติเตียนเขาเยอะเลยนะ
นี่ค่ะก็เลยมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ